กินข้าวกับน้ำพริก ถึงได้สะได้สวย บ้านน้องใช้รำใช้รวย โอ้ย สุดยอดเลย
มีแต่หมูสามชั้น นี่จะบอกว่าหมูสามชั้นทอดน้ำปลาแล้วมันไปอยู่ในน้ำพริก ว้าว สามชั้น
อร่อยอย่าบอกใครคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เชอรี่ไปถึงราชบุรีไปด้วยตัวเองไม่ได้อู้งานเพื่อนนะจ๊ะ
ไปครัวลุงรงมาคุณผู้ชมค่ะโพธารามราชบุรีไปขอสูตรน้ำพริกเผา
ที่มีหมูสามชั้นแบบว่าทอดกรุบอยู่ในนั้นด้วยจะอร่อยถูกใจขนาดไหน

เชอรี่ไทยรัฐทีวี นับจากนี้ราชบุรีจะไม่ได้มีดีแค่
ออง ไหนอะหมอดูบอกว่าวันนี้จะเจอของแซ่บหันซ้ายหันขวา
ฉันเห็นแต่ท้องไร่ท้องนาอะไรกันคะเนี่ย ฮัลโหลแม่หมอ
ไหนอะของทรงของแซ่บมองซ้ายมองขวาไม่เห็นจะมีเลย
แต่อะไรก็ไม่รู้ ไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้ยร้อนก็ร้อนกลิ่นอะไรเนี่ย

ไหนของแซ่บไม่เห็นมีเลย
แซ่บสุดก็ผมนี่แหละครับ ผมคือประธานบริษัท
ว้ายสวัสดีค่ะ ขออภัยที่มีตาหามีแววไหม
น้องพลอยไม่มาเหรอวันนี้ อ้าวเชอรี่มามาถามหาพลอยอะไรล่ะ
ก็พลอยเคยมาที่คุณลุงโลงเคยมาถ่ายสกู๊ป
คนเก่าก็คือคนเก่าคนใหม่

อยากจะบอกคุณผู้ชมค่ะไปถึงครัวลุงรงทั้งที
แล้วน้ำพริกเนี่ยวางแล้วจะบอกนะเข้าไปจามก่อนเลย
อย่ามาพูดกากมงกากหมูนะดูหมูเขาก่อน
หมูสามชั้นแบบกรอบเลยคุณผู้ชมนะเออนี่แหละ
คัดสรรใส่ใจในการทอดเป็นอย่างดี
และที่สำคัญกินแบบสบายใจเพราะว่าไม่ใส่สารกันบูดคุณผู้ชม
แล้วมันเด็ดขาดลีลาเหลือเกินน้ำพริกเขานะ
ไม่ใช่ว่าแค่ขั้นตอนในการทอดหมูสามชั้นนะคะที่ใส่ใจ
ใส่ใจตั้งแต่ขั้นตอนแรกอย่างที่บอกไปเดินมาฮัดชิ่วไม่หยุดเลย
พริกแช่งพี่แจ๊กกะลีนพอดีเลย เออเขากำลังคั่วพริกแห้งคุณผู้ชมนะ
ลงรถไปก็ฉุนก่อนเลยคั่วพริกกันตรงหน้าบ้านเลยคุณผู้ชม
อันนี้ลุงลงแอบเมาส์ให้ฟังนะว่าเงินเดือนคุณป้า
ตำแหน่งคั่วพริกนี่นะสูงที่สุดในบ้าน
ก็มันแสบอะแม่มันแสบมันร้อนนี่ดิฉันทนไม่ไหว
ขอควงตะหลิวโชว์ไปด้วยลีลาได้สักสองทีหลังจากนั้นจามแทบตาย
คืนตะหลิวให้ป้าแทบไม่ทันนะคุณผู้ชมนะ
ลุงรงก็เลยพาไปขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเชอรี่จะตายหน้ากระทะซะก่อนนะคะ
บอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนน้ำพริกเผาสูตรลุงรงเนี่ยมีขั้นตอนอยู่สองอย่างคุณผู้ชม
หนึ่งคือขั้นตอนการทำน้ำพริกและสองคือขั้นตอนการทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลา
ลุงรงเนี่ยพาไปดูขั้นตอนการทอดสามชั้นก่อนคุณผู้ชมดู
คือเป็นหมูที่แบบว่าคุณภาพดีของเขาดีแบบไม่งกเลยนะ
ลุงรงบอกว่าวันหนึ่งนะคุณฟังดีใช้หมูสามชั้นนะร้อยกว่าโล
ขั้นตอนนี้ละเอียดมากใส่ใจมากเพราะว่าเริ่มจะเอาหมูสามชั้นไปต้ม
แล้วก็เจาะให้มันเป็นรูเอาไปตากแดดแล้วทอดปุ๊บกรอบกรุบเลยนะฮะ
หลังจากนั้นสับเอาไปใส่ในน้ำพริกเผาที่ทำไว้เรียบ
สับเองด้วยจ้า
เก่งปะล่ะพอจะเป็นลูกสะพ้ายใครได้บ้างไหม
เดี๋ยวจะบอกว่าที่ไม่มีเสียงนี่คือแกกำลังด่าดิฉันอยู่

คันไม้คันมืออยากลองสับหมูสับดูบ้างทอดบ้างอะไรบ้าง
คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยละกันว่าลีลาเชอรี่พอจะเป็นลูกสะพ้ายบ้านใครได้ไหมคะ

ได้เหรอ ใช่อ้าวคุณจะต้องทำไง
หุ่นไม่ให้เลยเชอรี่เอ้ยชีวิตมึง
อะลองนี้เข้าไปดีๆเข้าไปทำธรรมะตะแมงหน่อย
คือทอดอะอันนี้คือในส่วนของหมูสามชั้นที่เราเอาไปผสมกับน้ำพริกเผา

ไม่ใช่เย็นหมายถึงมันเย็นไม่ใช่เวลา อ๋อ
เพราะว่าสาเหตุมันมีมันมีสาเหตุ
ทำไมถึงร้อนๆถึงใส่กระปุกไม่ได้ อ่า
พอร้อนๆพอใส่กระปุกอัดกระปุกปั๊บ ระเบิ
ไอมันจะขึ้นไอมันจะขึ้นแล้วเป็นไอ น้ำ อ๋อ ค่ะ
ไอ้น้ำแล้วทำให้เชื้อราเกิดขึ้น อื

ล่ะโดนด่ามาหูอื้อเลย
ก็ใช้ได้ใช้ไปทำอย่างอื่นดี กว่า ไปอย่างอื่นนะ

และอย่างที่ลุงรงบอกมาว่าน้ำพริกของลุง

ไปคิดอะไรมากทำน้ำพริกเผาแล้วก็ทำหมูสามชั้นท่อนน้ำปลา
แต่สองขั้นตอนนี้นะคุณผู้ชมมันเป็นขั้นตอนสำคัญจริง

แล้วลุงเองก็พามาดูขั้นตอนการทำน้ำพริกต่อใช่ไหม
เอาพริกที่เชอรี่ไปคั่วแช่งพี่แจ๊คมาตะกี้
มาปั่นพร้อมกับหอมแดงแล้วก็กระเทียมที่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เอาไปผัดพร้อมกับปรุงรสเป็นสูตรเฉพาะของคุณยายของลุงรงค่ะ
ลุงรงบอกเลยว่าเปิดขายมาอันแน่สองเดือนเท่านั้น
ยอดขายปังมาก
พี่แจ๊คฟังดีหรือเราจะลาออกไปขายน้ำพริก
วันหนึ่งขายได้วันละอย่างต่ำนะพันกระปุกต่อวันนะคุณนะต่อ
จากด้วยการไลฟ์ขายของของน้องเฟิร์นลูกสาวลุงรงนั่นแหละ
สั่งผ่านเพจครัวลุงรงเท่านั้นนะจ๊ะ
อาจจะเป็นยังไงไปดูอีกทีหนึ่งจ้า
ไม่มีใส่สารกันบูดอะไรทั้งสิ้นเลยห้ามเลยนะ ค่ะ
เพราะว่ามันเราเป็นน้ำพริกแบบบ้านๆสไตล์บ้านๆ
เหมือนยายทำให้กินตอนเด็กเพราะฉะนั้นแล้วในครัวเรือนติดไว้ในครัวเรือนได้อยู่ตลอดเวลา

ก็มงคลตั้งแต่เปิดวันแรกจนวันนี้ขายดีตลอดไง
เออ ค่ะ ก็เลยไม่เปลี่ยนแล้วไม่ ไม่เอาแล้วไม่เปลี่ยน
ไอ้เฟิร์นบอกเปลี่ยนรูปให้มันหล่อกว่านี้ได้ไหม
วันหนึ่งได้เป็นพันกระปุกก็ไม่ต้องเปลี่ยนรูปแล้วนะ

ลุงรงบอกด้วยนะคะว่ารายได้จากการทำน้ำพริกขายคุณผู้ชม
ญาติโกโหติกาทั้งนั้นเลยที่มาช่วยเหลือเจือจุนกันในครอบครัวเนี่ย

จากปกติเราจะเปิดครัวลุงรงเพียงแค่เสาร์อาทิตย์
แล้วก็วันหยุดนักขัดตะเลิกเขาขายอาหารนะคุณผู้ชม
แต่ตอนนี้มันมีรายได้เพิ่มจากการทำน้ำพริกเผาขาย
ซึ่งลุงรงก็ย้ำมานะว่าเห็นทำธุรกิจเยอะขนาดนี้อันแน่
ไม่ต้องมาถามแบบคำถามดารานะว่าจะอำลาวงการแล้วหรือเปล่านะ
ไม่รู้จะทำยังไงให้ว้าวุ่นเหลือเกิน
ลุง ตั้งใจขายน้ำพริกขนาดนี้ขายวันละพันเอารวยคนเดียวขนาดนี้
ไม่ทำละมั้งงานวงการอะใช่ป่ะ
เห็นเขามีข่าวลือมา เอ้า จะให้ออกทำไมแล้ว
ก็บอกว่ายิ่งแก่ยิ่งงานเยอะยิ่งแก่ยิ่งงานเยอะในวงการอะ
รายได้เนื้อเนื้อก็คือวงการนะ

อาร์ ห้าหกหกห้า มึงให้กูทำอะไร เราเป็นอะไร กัน เดี๋ยว ก่อน
ฝากร้านไงเอาแบบให้ใกล้เข้าชิดประชาชนหน่อยเข้าถึงหน่อย

คุณผู้ชมค่ะเมื่อคืนนี้ลุงรงโทรหาเลย
กริ้งมาเลยโทรมาทวงค่าน้ำพริกอะไรนะ
โทรมาบอกว่าเพจของทางร้านถูกปลอมขึ้นมา

คุณผู้ชมอ่านดีนะและจำไว้ว่าอันนี้ของปลอม
คือมันต่างกันตรงนี้เดี๋ยวฟังให้ดีนะ
ของจริงคือชื่อเพจว่าครัวลุงรงโพธารามบายจตุรงฟาร์ม
อันนี้ของจริงนะลุงรงโพธารามบายจตุรงฟาร์ม

ครัวลุงรงแล้วก็จุดโพธาราม

ถ้ากลัวว่าเออชื่อมันเหมือนกันมากดูหนังยอดผู้ติดตาม
เพจจริงเนี่ยล้านกว่าล้านสี่ไอ

อย่าไปหาสั่งหาซื้อนะในเพจปลอมอะ
คุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้มีคนเดือดร้อน

ก็ไปกดสั่งเอาปรากฏว่าเสียหายไปหลายพันบาทเหมือนกัน
เอาเป็นว่าฟังกันแล้วนะเคลียร์กันไป

น้ำพริกสามชั้นของลุงลงคุณผู้ชมค่ะ
น้ำพริกเผาใส่สามชั้นทอดอะแล้วอร่อยแล้วเนี่ย

มีแต่คนกวักกวักขอซื้อแล้วก็ดิฉันเอามาฝากพวกคุณด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะนี่นะคะ

นี่แล้วข้างในเขาซีลอย่างดีด้วยนะเออนะคะ

แล้วข้างในนี้นะตักคำไหนก็มีสามชั้นทอดน้ำปลากรุบๆอยู่ด้วย ก็คือแบบว่าเอาข้าวร้อนๆมาแล้วก็แบบน้ำพริกไปเลย น่ากิน